พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวคุณป้าวัยหกสิบปีคนหนึ่งนะคะ

แล้วก็ป้าติ๋มเนี่ยมียาบ้าในครอบครอง

คือมีคนในพื้นที่ไปร้องเรียนที่สพป่าโมก
บอกว่าป้าติ๋มเนี่ยขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
ตำรวจก็ไปควบคุมตัวแล้วก็ตรวจค้นก็มียาบ้าอยู่ในตัวจริง
ติ๋มบอกว่าก็มีวัยรุ่นไปอยู่ในพื้นที่แถวนั้น
แล้วเห็นว่าป้าเนี่ยอาการปวดเมื่อยเป็นโรคไตต้องใช้ไม้เท้าเวลาคอยเดินอะไรอย่างนี้

วัยรุ่นก็เลยขายให้บอกกินยานี้สิ

ติ๋มอ้างว่าวัยรุ่นไม่ได้บอกว่าเป็นยาบ้า
ครับป้าติ๋มกินปุ๊บป้าติ๋มบอกว่าอุ้ยหายเลย

ป้าเลยแบ่งขายให้วัยรุ่นในพื้นที่ไปด้วย

ตำรวจสภป่าโมกค่ะควบคุมตัวป้าติ๋มวัยหกสิบปีนะคะ
นางลัดดาเมืองหงชาวบ้านในตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะ
ถูกจับกลุ่มมีของกลางเป็นยาบ้าสิบหกเมตร
ก็มีสามีมีลูกสะพ้ายอุ้มหลานไปด้วยนะไปให้กำลังใจ
ก่อนหน้านี้ตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์สพบางปะหันจังหวัดพระนครศรียุธยา
เขาลงพื้นที่ทำกิจกรรมในเขตรอยต่อกับอำเภอป่าโมกนะคะที่จังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเข้าไปร้องเรียนว่าเนี่ยป้าติ๋มชอบขายยาบ้าให้กับเยาวชนวัยรุ่นในพื้นที่
ก็เลยมีการนำกำลังเข้าตรวจค้นก็เจอยาบ้าจริงสิบหกเมตร
ยาบ้าเนี่ยอยู่ในถุงยาพลาสติกแล้วก็ใส่ไว้ในซองกาแฟสำเร็จรูปอีกชั้นหนึ่ง

จะบอกว่าไม่รู้เป็นยาบ้าก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงใส่ไปในซองกาแฟแบบนี้
สลายชั้นเลย ซ่อนขนาดนั้นน่ะ
ก็เลยต้องส่งตัวให้สพป่าโมกเจ้าของท้องที่ดำเนินการนะคะก็ดำเนินคดีกันไป
ติ๋มเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขาสุขภาพไม่ค่อยดี
เข่าด้านขวาปวดบ่อยเลยเป็นโรคไตด้วย
เวลาจะลุกจะนั่งจะเดินเนี่ยต้องใช้ไม้เท้าครับ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลอาการก็ไม่ดีขึ้น
มีวัยรุ่นไปดูไก่ชนแถวบ้านป้าติ๋ม

เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท

ติ๋มอ้างว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นยาบ้า
แต่พอป้าซื้อมากินกินแล้วเออมันดี

จากเดี้ยงมันดีดเลยเหรอ
ติ๋มบอกว่าเนี่ยถึงขั้นป้าขอเงินลูกสะพ้ายนะพันหนึ่ง

เอาไปซื้อ ไปแอบซื้อยามากินแก้ปวดเมื่อย
คือคือขอลูกสะพ้ายว่าขอพันหนึ่งไปซื้อกับข้าว
แต่ว่ากับข้าวในตู้มันมีอยู่แล้ว
ก็เลยเอาไปซื้อยามากินแก้ปวดดีกว่าอะไรแบบนี้
ยาที่วัยรุ่นมันบอกมาไปซื้อเพิ่มอีก
ปวดขาแล้วเขาก็เลยให้

ซ้ำอืม แล้วลูกสะใภ้เขาให้
เงินมาซื้อกับข้าวทำไมยายไป

แก้ปวดขาดีกว่าถ้าไม่ได้ทราบ
มันไม่ได้กินมันก็เดินไม่ได้ทำกับข้าวก็ไม่ได้เนี่ย เฉพาะตอนเช้า เฉพาะตอนเช้าใช่ไหม กินพร้อม

มันก็แบบมันไม่ปวดแบบมันก็เดินไปไหนได้อะแต่ต้องเดินตามขาอย่างเงี้ย

ได้เงินมาพันหนึ่งบอกไปหาวัยรุ่นบอกจัดให้ป้าหน่อย

ปวดขาอีกแล้ววัยรุ่นจัดมาให้
อภัยนะอย่าไปเชื่อป้าติ๋มนะมันไม่ได้กินแล้วหายปวดหายเมื่อยหายโรคนะ
นี่มีแต่ปกติเนี่ยนะพวกผู้ใหญ่ก็ไปหลอกขายยาบ้าให้พวกวัยรุ่น

ร้อยตำรวจเอกอำนาจมีทองคำรองสารวัตรสอบสวนสภ.ป่าโมกก็เลยบอกว่า
คือป้าติ๋มไม่ได้ซื้อมากินเพื่อแก้อาการปวดเมื่อยของตัวเองอย่างเดียวไง

ติ๋มซื้อมาแบ่งขายให้วัยรุ่นในพื้นที่ด้วยไง

ซื้อมาขายแพงกว่าที่ซื้อมาตั้งแบบเม็ดละยี่สิบสามสิบบาทอะ อืม แล้วยายแกว่าไงฮะ ยายแกรับสารภาพว่า อ่า ที่
ไม่รู้ว่าป้าพูดความจริงทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ย

พนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะ
แล้วก็คุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดอ่างทอง
ตอนที่ควบคุมตัวป้าติ๋มขึ้นรถ
ติ๋มต้องใช้ไม้เท้าค้ำเดินอยู่ตลอดเวลา
ติ๋มก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ

ยังขอกินอีกเม็ดหนึ่งก่อนขึ้นรถเนี่ยนะ
เผื่อมันจะเดินได้ป้าปวดขา